วิธีการง้อแฟนของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
แต่ว่านุ่มคนนี้ค่ะพี่ก๊อฟเขาเอาภาพโป๊เปลือยของแฟน
ไปโพสต์ลงในโซเชียลเพื่อที่จะง้อให้กลับมาคืนดี
เป็นการแบล็คเมย์แฟนสาวของตัวเองสร้างความอับอาย
สุดท้ายแฟนสาวไม่ยอมกลับมาคืนดีด้วย
เขาเลยตัดสินใจกระโดดเกาะแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะพี่ก๊อฟดูสิ

เออไม่อยู่ด้วยตั้งแต่เอาภาพเปลือยเขาไปโพสต์แบล็คเมย์

เออเนี่ยดูเกาะไปแล้วคุณผู้ชมดูนะคะไม่ได้เกาะธรรมดา
และนี่ไม่ใช่เสียชัดสายเปย์นะคะ
อาจจะเกาะหน้ารถเหมือนกันแต่เขาคือคนที่ง้อเมีย
ง้อเมียไม่สำเร็จสุดท้ายกระโดดเกาะหน้ารถเก๋งเมียอยู่แบบนี้
เมียอยู่ด้านในและวงจรปิดเนี้ยจับภาพพฤติกรรมเขาไว้ได้อย่างชัดเจน
ตอนแรกมีการเกาะรถเก่งสีขาว
จากนั้นคุณผู้ชมดูนะคะเขาจะลุกขึ้นยืน
แล้วก็มีการใช้เท้ากระทืบกระทืบกระทืบที่กระจกด้านหน้ารถ
จนกระทั่งกระจกรถแตกพังเสียหายอะค่ะ

กระทืบจนกระทั่งกระจกรถเขาแตกก่อนที่คนแถวนั้นจะเข้าไปห้ามปราม
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยทนไม่ไหวเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โดนเอาภาพไปแบล็คเมย์
จนสร้างความอับอายจนผู้หญิงต้องหนีจากผู้ชายคนนี้แล้วไปอยู่กับเพื่อน
ทีนี้พอวันเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายชายตามมาเจอค่ะโอ้เจอผู้หญิงแล้ว
สุดท้ายผู้หญิงก็ไม่ยอมลงมาคุยด้วยก็เลยตัดสินใจกระโดดเกาะหน้ารถ
และกระทืบกระจกรถเขาแบบนี้ ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณกันจอมพลังค่ะ
ก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้
จะพาไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับอดีตแฟนหนุ่มที่สอนอคันนายาวต่อไปค่ะ ครับ